เรื่องคดีฆ่าหันศพ
เอาไปใส่ตู้แช่แข็งนะคะ

ซึ่งตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้๒

มีรายงานบอกว่าจับกลุ่มได้แล้วค่ะ
คนที่หลบหนีนะคะไปดูนาทีนั้นกันค่ะ
ผู้ต้องหาที่ตำรวจจับกลุ่มอยู่เนี่ยนะคะ

นายโอลาฟทอสเทิร์นบริงมัน
นะคะผู้ต้องหาคดีฆาตกรรม
นายฮันสปีเตอร์นักธุรกิจชาวเยอรมัน
คุมตัวได้ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

ควบคุมตัวไปที่สพนปลือชนบุรีทันที
พอไปถึงเนี่ยโอ้สื่อมวลชนก็รออยู่ที่นั่นเป็นจำนวนมาก

แล้วก็พาขึ้นห้องสอบสวนค่ะ
โอเค
Say.
Something to say? ครับ
เนี่ยมีการโต้ตอบอะไร
ที่พาขึ้นไปที่ห้องสอบสวนนะคะต้องเอาเสื้อมาคลุมให้

แล้วทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

เพราะว่าคนร้ายรู้วิธีการแล้วก็มีความเกี่ยวพันธ์ยาเสพติด
รวมถึงยังเป็นองค์กรอาธิกรรมข้ามชาติ
มาอาศัยประเทศไทยเป็นแหล่งพักพิงและก่อเหตุ
ประเทศไทยก็เสียชื่อเสียงเพราะฉะนั้นต้องเร่งสั่งการ
กวาดล้างจะได้ไม่มีต่อไปอีกค่ะ
จีนอุ้มจีนนะเยอรมันอุ้มเยอรมันนะต่อไป ใครจะมาเที่ยวพัทยาก็ไม่อยากมาแล้วใครจะมาลงทุนในพัทยาใน อีสเทิร์นซีบอร์ด
ก็ไม่อยากมากลุ่มขบวนการเหล่านี้นะครับนะก็จะเป็นกลุ่มขบวนการที่เป็นอาชญากรข้ามชาตินะที่มาปักหลักอาศัยอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับก็เช่นพัทยาภูเก็ตเกาะสมุยนะครับแล้วก็หากินกับคนต่าง
คือเอาศพไปแช่แข็งเพราะว่าเวลาหั่นศพศพจะได้ไม่มีลึก
ท่าน รองก็ ยืนยัน นะคะว่าไม่ หนักใจ คุมตัวการได้ ทั้งหมดและ มีพยาน หลักฐานด้วยนะ คะ ซึ่ง ผู้ต้องหาเนี่ยใช้วิธีการจัดก็สำหรับในคดีนี้นะครับนะฮะก็ต้องขอบคุณและก็ชื่นชมนะฮะตำรวจ ภูธรจังหวัดชลบุรีนะ ครับแล้วก็ผู้การศูนย์
การกับศพคือเอาศพไปแช่แข็งเพราะว่าเวลาหั่นศพศพจะได้ไม่มีเลือดแข็งหมดแล้วแต่ว่าท่านก็บอกว่าหั่นศพทุกครั้งเนี่ยมันต้องมีเลือดกระเซ็น
เพราะฉะนั้นมันมีร่องรอยทิ้งเอาไว้ตำรวจเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
รวมถึงพยานหลักฐานในรถด้วยนะคะ
ส่วนนางนิโคค่ะชาวเยอรมันอายุห้าสิบสองปี
ผู้เช่าบ้านหลังที่พบศพก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ
แล้วก็ถูกเพิกสอนวีซ่านะคะซึ่งตำรวจเนี่ยไปคุมตัวได้
ตอนที่ไปซ่อนตัวอยู่ที่ร้านอาหารเนี่ยนะคะซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธบอกไม่ได้ร่วมฆ่า
อ้างว่าถูกนายโอลาฟเนี่ยขู่ฆ่านะหลังจากที่เธอพยายามถามว่าตู้อะไร
จนเธอไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับตู้แช่แข็งแล้วก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยนอนเฝ้าศพ
มาถึงสองคืนเต็มมารู้ทีหลังค่ะซึ่งทางภูมิกับสพนปลือเนี่ยบอกว่า
โอลาฟกับนางสาวเพทรายังให้การปฏิเสธและไม่ให้การใด
รวมทั้งนางนิโคก็ปฏิเสธด้วย ซึ่งตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันอำพรางศพแล้วนะคะ
เมื่อเช้านี้เนี่ยตำรวจบอกว่านางสาวเพทรามีอาการเครียด
ก็ต้องช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็ทำแผลให้ด้วยนะคะเพราะว่ากรีดข้อมือ
ส่วนการชนสูตรศพนายฮันเนี่ยนะคะทางผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาบอกว่า
จะมีการผ่าพิสูจน์โดยละเอียดเพื่อเก็บ ดี เอ็น เอ
ตรวจหาสารพิษจากเนื้อเยื่อก็คาดว่าใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ วัน
มีชิ้นส่วนที่ส่งมา สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ
ส่วนรอยหั่นของศพสอดคล้องกับเลื่อยไฟฟ้า

ตำรวจบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่เอาศพมาแช่จนแข็งแล้วหั่น
ซึ่งมันสอดคล้องกับในรอยเลือดในที่เกิดเหตุไม่มี

พบบาดแผลที่เกิดก่อนเสียชีวิตเป็นแผลฟกช้ำเล็กน้อย
ตามใบหน้าแขนขายังไม่พบบาดแผลที่ทำให้เสียชีวิต
อันนี้ต้องรอผลตรวจจากห้องปฏิบัติการค่ะ
ลักษณะการหั่นเนี่ยหั่นจากศพที่ถูกแช่แข็งแล้ว
หรือหั่นจากศพที่ยังไม่ได้แช่แข็ง
ผ่านการแช่แข็งแล้วครับ แช่จนแข็งแล้วก็หั่น
แช่แข็งข้างล่าง แช่แข็งข้างล่างใช่ไหมFreeze เลยครับ ครับ
แช่แข็งข้างล่างก่อนจนแข็งแล้วก็นำมาหั่น
แล้วก็ยกออกหั่นเป็นอย่างที่ท่านบอกสิบเอ็ดชิ้น

ตรงนี้มันไปสอดคล้องกับเรื่องของรอยเลือดที่ไม่ปรากฏไหมกับ
การที่คุณเอาไปแช่ฟรีซก่อนแล้วมาหั่น

และล่าสุดคุณผู้ชมคะตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
จับกลุ่มนายชารุคารีมอุดดินนะคะ
ชาวปากีสถานผู้ต้องหาอีกรายหนึ่งค่ะ
จับได้ที่โรงแรมที่ตำบลท่ามะขามกาญจนบุรี
เจ้าของโรงแรมแจ้งตำรวจบอกมีคนต่างชาติมาขอเข้าพัก
และมีใบหน้าคล้ายกับผู้ต้องหาคดีหั่นศพที่จังหวัดชนบุรี

แล้วก็ไปจับกลุ่มได้สำเร็จยืนยันว่าเป็นบุคคล

แต่ก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ฆ่า
จ้างแท็กซี่ให้มาส่งที่โรงแรมที่กาญจนบุรี
ร้องขอทนายแล้วก็ขอให้ตำรวจติดต่อญาติ
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
ประสานสพนปลือให้มารับตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ